เมื่อสักครู่นะครับเราได้เห็นในช่วงพักเบรกนะครับ
ว่าหลายคนให้ความสนใจกับนักเตะหน้าใหม่ทีมชาติ
เพราะว่านอกจากฝีเท้าดีแล้วหน้าตาหล่อด้วย
วันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับเขานะครับ

ก็เหมือนเดิมตั้งแต่วันแรกก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่
แต่ก็เริ่มลงมาหน่อยแล้วเพราะว่าได้คุยกับพี่เพื่อนในทีม
ก็ตอนนี้ไม่ค่อยกดดันอะไรมาก
การติดทีมชาติของจอนาตาแวซูร่า
ทำให้แฟนฟุตบอลทีมชาติไทยตื่นตัวกับนักกีฬาทีมชาติมากขึ้นนะครับ
เพราะนอกจากทีมชาติไทยจะมีแข้งหน้าตาดีสามีแห่งชาติอย่างชาริล ชัปปุยส์แล้ว
จนาตาก็ถือเป็นแข้งหน้าใหม่ที่หน้าตาอยู่ในระดับเข้าขั้นนักร้องนักแสดง
จึงไม่แปลกที่จะมีเหล่าบรรดาสาวๆตามติดและอาจเป็นว่าที่ขวัญใจอีกหนึ่งคนเลยก็ว่าได้
ซึ่งด่านต่อไปที่เขาต้องฝ่าฟันก็คือการหลุดเข้าไปเป็น ยี่สิบสาม คนสุดท้ายของศึกฟุตบอลโลก
ที่ไทยจะเจอกับซาอุดิอาระเบียและญี่ปุ่นครับ
ก่อนหน้านี้เขาเคยค้าแข้งกับสโมสรในไทยลีก
มาประสบความสำเร็จกับสโมสรล่าสุดนี้เลยครับ
ส่วนเรื่องนอกสนามของจรก็นับว่าน่าสนใจครับ
ทุกคนมีลุ้นนะครับ
โจนาตาแวซูร่าก็ถือว่ามีแฟนคลับนะครับที่ตามติดแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับโจนาตาเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวครับ

ถามถึงตั้งแต่มาใช้ชีวิตที่เมืองไทยเนี่ยไลฟ์สไตล์ของเราเป็นคนแบบไหนนิสัยส่วนตัวเราเป็นยังไงครับ
ก็เหมือนคนไทยเลยเพราะว่าผมโตที่ไทยเกิดที่ไทยทุกอย่างก็เป็นคนไทยง่ายครับ
แน่นอนว่าสาวหลายๆคนอยากจะรู้ เรามีสเปคนะเรื่องของสาวที่อาจจะอยู่ในดวงใจของเรา
ไม่ไม่มีสเปคนะครับครับถ้ามันถ้าเจอแล้วชอบก็อาจจะเป็นสเปคอย่างนั้นครับไม่รู้ว่าอธิบายยังไงดีครับ
เรื่องของการใช้ชีวิตปกติถ้านอกเหนือจากการฝึกซ้อมบอลจรตาทำอะไรครับ
เบื่อเลยถ้าไม่ซ้อมบอลส่วนมากครับ ไม่ไม่ค่อยว่างส่วนมากจะซ้อมบอลกินกาแฟเล่นเกมอะไรอย่างงี้มั้งครับ
สุดท้ายนะครับอยากจะให้แฟนคลับของโจนาตาเองช่วยกันให้กำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจครับ
ก็ขอให้ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ช่วยให้กำลังใจกันเยอะแล้วกันครับ

ในอนาคตแฟนชาวไทยอาจจะมีโอกาสได้เห็นแข้งรูปหล่อรายนี้ลงวาดลวดลายเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงบนสังเวียนทีมชาติไทย
แต่คงปฏิเสธไม่ได้ว่าขณะนี้จอนาตาจะเป็นที่รู้จักในฐานะของนักฟุตบอลผู้ทรงเสน่ห์อย่างแน่นอนครับ